เราก็ต้องร่วมยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัล
และก็เป็นเศรษฐีหน้าใหม่ไปแล้ว
ยินดีด้วยเป็นใครไปดูโฉมหน้ากันเลยจ้า

ไม่ใช่ค่ะเป็นน้องเสื้อสีเหลือง

เป็นคุณพี่เสื้อสีฟ้านะคะ
ไปที่สพพานทองอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรี ค่ะ
เมื่อคืนที่ผ่านมาคุณนันทิดาสายคูณเนี่ยนะ
คุณเสื้อสีฟ้าเมื่อสักครู่นี้นะคะ
เขาก็เดินทางไปลงบันทึกประจำวันไว้ว่า
เธอเนี่ยถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
ก็คืองวดประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หมายเลข
จำนวนหนึ่งใบก็คือมูลค่าหกล้านบาท
คนอะไรจะโชคดีขนาดนั้นคุณ
ดิฉันเนี่ยซื้อมาทั้งชีวิต

แต่เนี่ยเป๊ะเลยหกล้านบาท
จากนั้นเราก็ตามไปสอบถามคุณนันทิดานะคะ
คุณนันทิดาเนี่ยเขามีอาชีพขายไก่ย่างนะคะ
ไปที่บ้านกันเลยตามติดชีวิตเศรษฐีหน้าใหม่กันหน่อย
ไปถึงที่บ้านก็พบกับที่มาของโชคใหญ่ในครั้งนี้

เขาได้มาเนี่ยต้องบอกว่าได้โชคใหญ่มาเนี่ยไม่ได้ฟลุกนะ
ดิฉันคิดว่ามันเป็นเพราะว่าผลบุญของเขาที่เขาได้ทำไป
เพราะนี่คือจุดเกิดเหตุ
เฮ้ย คุณเห็นไหม

ก็คือรถกระบะคันนี้นี่เอง
เขาบอกว่าคือคุณนันทิดาเนี่ยเขาทำบุญทำกุศลก็เลยส่งผลให้แหม
เห็นกันในชาตินี้เลยไม่ต้องรอไปถึงชาติหน้า
เพราะว่าคุณนันทิดาและคุณสารวุฒิสามีของเธอเนี่ยนะ
เขาได้ยืมรถกระบะคันเมื่อสักครู่นี้ก็คือเลขทะเบียนที่เราเห็นกันไป
ขอไข่ช้อชิงสองแปดแปดสามเป็นรถของพี่ชาย

ไปช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วม
ที่จังหวัดร้อยเอ็ดและอุบลราชธานีมา

ขากลับขับกระบะคันนี้

ถอยชนเหล็กกั้นประตูทางเข้าตลาดนัด

ชนมันตรงกลางป้ายทะเบียนพอดิบพอดี
ชนเป๊ะอะคุณดูดูดูดี
ก็เลยมานั่งคิดว่าเออจะซื้อเลขอะไรดีนะ

แล้วก็เอาเลขสามมาไว้ข้างหน้าสลับตำแหน่งกันดู
เพราะว่าอันนี้เป็นสองแปดแปดสามใช่ไหม
จากนั้นก็แวะซื้อลอตเตอรี่ค่ะคุณ

เฮ้ยตกอกตกใจทำอะไรไม่ถูก

ไปสพพานทองไปลงบันทึกประจำวันก่อน
นะคะทางรายการก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ
เดี๋ยวไปฟังเสียงของเศรษฐีใหม่กันจ้า
แล้วพอรู้ว่าเราถูกรางวัลนี้เรามีความรู้สึกไงพี่

ไม่เคยโดนรางวัลเยอะขนาดนี้ครับ ปกติก็จะโดนแค่สองตัวครับ
แล้วพอหลังจากนี้ครับเงินก้อนที่ได้มานี่เราทำยังไงวางแผนยังไงบ้างครับ ก็
ก็จะใช้หนี้หลักๆก่อนนะครับผม คือหนี้บ้านหนี้รถอะไรพวกเนี้ยครับผม หนี้บ้าน

แม่ผม ฟังนะตอนที่ ผู้สื่อข่าวเขาถามนะว่า เออ ค่ะ อืม
เอ๊ตอนถูกรางวัลเนี่ยรู้สึกยังไงยังไงบ้าง
พอคุณพี่เขาบอกว่าอ๋อปกติโดนโดนสองโดนสองเฮ้ยเหมือนผมผมก็โดนสองตลอด

สองร้อยก็ว่าเยอะแล้วนะสองพันเลยอะ เอาเหมือนงวดที่แล้วนะ
แล้วเขาแบบใจปั้มไงซื้อทีก็ซื้อแบบเยอะไปเลย
ชนะสายเปย์อยู่แล้วป๋านะคะแต่ว่าอันนี้คืออย่างที่บอกคุณพี่เขาดวงดีจริง
แต่ก็มันอาจจะเป็นผลบุญมาจากการที่เขาไปช่วยเหลือพี่น้องที่ประสบภัยน้ำท่วมมาก็ได้ไงคุณผู้ชมเห็นไหม
ดวงใครดวงมันว่ากัน แบบนี้ดีกว่าแต่ยังไงก็แสดงความยินดีกับคุณพี่เศรษฐีหน้าใหม่ด้วย ใช่
จริงมีหลายต่อหลายคนที่เป็นเศรษฐีหรือหลายต่อหลายคนที่ถูกถึงแม้จะเป็นรางวัลเล็กๆน้อยๆก็ยินดีกับทุกท่านด้วยถึงแม้เราจะอิจฉามากก็ตามนะคะ
เออแต่ว่าไปนะคนที่เขาถูกรางวัลเนี่ยก็ยังเป็นเสียงส่วนน้อยของคนที่ไม่ถูกรางวัลเหมือนพวกเราใช่ไหมคะ

คำนวณมาแล้วน่าจะต้องมีผู้โชคดีไม่กี่คนเท่านั้น
แต่คนที่พลาดหวังเสี่ยงดวงไปแล้วไม่ได้ตามที่หวังก็ไม่เป็นไร
เราเก็บลอตเตอรี่ที่ซื้อมาเอาไปทำบุญ
เอาไปบริจาคต่อยอดเสริมดวงเสริมบุญกันไปดีกว่า